ไปดูเน็ตไอดอลสาวไซส์มินิอย่างสาวกัจจังจีรากันบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้หลายคนคงได้ติดตามผลงานเธออยู่บ้าง

แต่บอกมาเลยว่าคราวนี้นะคะกำลังจะโกอินเตอร์

ไปไหนไปไหนไปไหน ไม่ได้ไกลเท่าไหร่แต่ก็ไกลอยู่
ไปประเทศจีน นี่แหละคือเธอไปเซ็นสัญญาร่วมงาน
กับบริษัททำแอปพลิเคชันของเมืองจีนเขา
เป็นเวลาหนึ่งปีนะซึ่งตัวเธอเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวแทน
เน็ตไอดอลชาวไทยเออไม่ธรรมดาอีกนะ
ก็จะคอยอัปเดตความเคลื่อนไหวในชีวิตของตัวเอง
แอปพลิเคชันนี้ค่ะให้แฟนคลับชาวจีนได้ติดตามกันด้วย
โดยกัจจังบอกว่าก็เป็นกังวลเรื่องภาษาอยู่บ้าง
จากว่าเธอเองก็ไม่ได้มีพื้นฐานด้านภาษาจีนค่ะ
ก็เลยต้องใช้ภาษาอังกฤษแทนไปก่อน
แต่เชื่อว่าแฟนเนี่ยจะพยายามเข้าใจเธอนะคะ
แล้วเธอเองก็จะพยายามพูดภาษาจีนให้ได้ในเร็ววันด้วยค่ะ
ของบริษัทโทโมโทจะเป็นบริษัททำเหมือนแอปพลิเคชันค่ะ ตอนนี้คือดังอันดับหนึ่งของที่จีนเลย แล้วก็เออจะเป็นแบบ ทำแอปพลิเคชันให้พวกดารา โดยการที่เปิดเข้าไปก็จะมีโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ของเราเงี้ย สมมติเราทำ YouTube ของเรา Instagram ของเราอะไรเงี้ยเราก็เชื่อมไปให้เหมือนให้แฟนคลับดูเฉยๆ เหมือนว่าเขารู้ว่ารู้จักเรา แล้วก็เขาเคยเห็นโปรไฟล์เราที่เคยเล่นหนังต่างประเทศ
เขาก็เลยเหมือนว่าอยากมาทำตลาดที่ไทยด้วย

เกิดว่าพูดจีนก็อาจจะเป็นอุปสรรคค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ที่ยังสื่อสารคือเราใช้ภาษาอังกฤษ

ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้อัปเดตกันหน่อยตกลงดีหรือไม่ดี
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนก็ได้ติดตามความหวานกันไปนะ
สำหรับกัจจังกับแฟนที่มีคลิปออกกำลังกายบ่อย
แต่ต้องเรียกว่านั่นเป็นอดีตแล้ว

แต่ตอนนี้สาวกัจจังเขาเสน่ห์แรงใช่ไหมคุณ
หัวใจก็กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งค่ะ

เหลือเพียงสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วกัน

จังบอกใบ้มาว่าก็เป็นคนในวงการบันเทิง

ว่าใครเคยคบกันใครเคยทำงานอะไรกัน
กับกัจจังบ้างนะคะเอาไปฟังกัจจังก่อน
เดี๋ยวไว้เบคชัวร์อะไรอย่างนี้ก่อนดีกว่า

รู้จักกันนานแล้วค่ะเคยร่วมงานกัน

ว่าเป็นคนในวงการ
ทำงานด้วยกันแล้วตอนนี้แบบเหมือนพอเราโสดอะไรอย่างนี้ค่ะ

เออมีความเขินอยู่ไม่อยากออกตัวแรง
แต่เชื่อว่าเดี๋ยวเร็วนี้ก็น่าจะเปิดตัวนะคะ